รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย เรายังอยู่กับ
พี่บอมว่าเป๊กกี้สวยปรบมือสามครั้ง
จริงแล้ววัยนี้คือเป็นวัยที่บางทีผู้ชาย

แต่ดูคุณเจ้าก็พร้อมเต็มที่เลย

เบาหวานความดันไขมัน
กินข้าวแล้วยัง
กำลังเฮ็ดหยังน้ออ้าย
ยุ้ย เบน ร้อง

ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้

นักสู้ชิงล้านทั้งสองคนที่มาประชันกัน
จะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำ

เพื่อสะสมเงินทุนร่วมกัน

จะตกเป็นของผู้ที่ร้องถูก

แบ่งเงินทุนสะสมกันคนละครึ่ง
ร้องถูกต้องครบสิบเพลง
รับไปเลยคนละหนึ่งล้านบาท

มีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยคนละสองในสามแผ่นป้าย

ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่

เปลี่ยนเพลงและเพลงเก่งของคุณ
ครับสวัสดีนะครับแฟนรายการของเรา
และไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง แห่งนี้นะครับ
และแล้วเวลาแห่งความสุขของพวกเราก็มาถึงแล้ว

เคารพทงชาติ สิบแปดนาฬิกาตรงทั้งสองวัน

นักสู้ชิงล้าน
ดุเดือดเข้มข้นกันทีเดียวบนเวทีแห่งนี้นะครับ
จะเป็นการประชันความแม่นยำของเนื้อเพลงนะครับ
บทเพลงลูกทุ่งนะครับ
โดยมีนักสู้สองคนนะครับที่จะขึ้นมาบนเวทีแห่งนี้
เพื่อชิงเงินล้านจากทางรายการของเราครับ
ถ้าเกิดร้องถูกทั้งสองท่านเลย
ไปจนถึงยกที่สิบนะครับเพลงที่สิบนะครับ

รวมเป็น สอง ล้านบาท
เรายังอยู่กับสองสาวในศึกยกที่

ผู้ท้าชิงที่จะมาชิงเงินทุนเพื่อไปปลดหนี้ให้แม่
พบกับมุมน้ำเงินนักสู้หนึ่งสมัย
น้องยุ้ยสาวแดนเซอร์ผู้มีฝันขอเปิดร้านส้มตำให้กับพ่อแม่
และเงินทุนมูลค่าสามหมื่นบาทในยกนี้
จะมีใครชิงไปได้หรือไม่
ห้ามพลาดเด็ดขาดครับ

วันนี้ก็มีกำลังใจของทั้งสองท่านนะครับ

คุณเจ้าสามีแล้วก็ลูกสาวน้องเชอเบลนะครับ

ค่ะ

ถ้าพี่บอมว่าเป๊กกี้สวยปรบมือสามครั้ง

ให้ได้เท่านี้จริงนะคะ

เพราะว่าแหมยิ่งอยู่นะหลายครั้ง
บางคนบางคู่ผ่อนคลายขึ้น
แต่คู่นี้รู้สึกยิ่งอยู่ยิ่งเกร็ง
ยุ้ยทุกอย่างโอเคไหม

แต่ครั้งที่แล้วยุ้ยร้องไปแล้ว

และในรอบนี้จะเป็นของพี่เบนส์ที่จะต้องร้อง

ตอนนี้ในยกที่สามนี่เหลือเบ้นคนเดียวแล้วที่จะต้องร้อง

ๆนะคะ เกาะกันไปให้ถึงที่สุด
อะงั้นเดี๋ยวเราส่งยุ้ยลงไปนั่งนะคะ

สามีนี่ก็ส่งสายตามาบนเวทีตลอดเลยนะคะ
ระหว่างที่เราคุยกับภรรยานี่ก็แบบมองภรรยาด้วยสายตาแบบเยอะมาก

รักครับ รักอยู่กันมากี่ปีแล้วฮะ
สิบปีได้มั้งครับ สิบ ปีได้ แล้ว เหรอฮะ แหม

ไปพบเจอพบรักกันได้ยังไงครับคุณเจ้า

ไปเที่ยวห้าง แถวนั้นห้างอะไรนะตอนนั้นสิบปีที่แล้ว ครับผม

ชนบุรีครับ อ๋อชลบุรีไปเจอกันที่ชลบุรี
เจอเขาที่ห้างโดยไม่เคยเจอเขามาก่อนเลย

สะดุดตา
ดุดตา แล้วพอเราเห็นเขาเขาทำอะไรอยู่นะตอนนั้นที่ห้าง

เขาร้องเพลงอยู่แล้วจีบเขายังไงอะ

ถ้าอยากได้เบอร์เราก็ซื้อโทรศัพท์พร้อมเบอร์มา

และสุดท้ายไปได้เบอร์เขามาได้ยังไงคะ

ขอเพื่อนแล้วก็ให้แล้วโทรไป
โทรไปครับ บอกครับผม แล้วบอกไหมว่าเราเป็นใคร
ก็คุยกันไปเรื่อยคุยประมาณสี่ห้าเดือนนู่นนะครับเขาก็

เขาดีดีทุกอย่างครับ เขาเป็นคนขยัน ทำมาหากินผมก็ชอบด้วยครับ ค่ะ
แต่คุณเจ้าก็ดีนะช่วงนี้มีน้องอะคือเป็นวัยรุ่นนะ
เป็นคู่ภรรยาวัยรุ่นสามีวัยรุ่น
จริงแล้ววัยนี้คือเป็นวัยที่บางทีผู้ชาย

แต่ดูคุณเจ้าก็พร้อมเต็มที่เลย
ที่จะหาเลี้ยงภรรยา
โรคแล้วครับ เก่งที่สุดในสามโรคเหรอคะ เบาหวานความดันไขมัน เราก็แพรวๆเหมือนกันนะคุณเจ้าเราเนี่ยนะ
แล้วคบกันนานไหมกว่าจะตกลงโปรงใจ

ก็ขายของช่วยกันมาตลอดเลยครับ
งั้นถามคุณคุณเบนส์ประทับใจอะไรในตัวสามีบ้าง
ก็ตอนแรกเขาทำอะไรไม่เป็นเลยค่ะ

เขาก็ฝึกฝึกทุกอย่างอะไรที่เขาไม่เป็นเขาทำเป็นหมดเลยค่ะ

อยากกินอะไรก็ซื้อให้ใช้อะไรก็ไป

มาเพื่อครอบครัวนะคะมาเพื่อลูกเพื่อสามี

คุณเจ้าค่ะในฐานะหัวใจของภรรยา
ให้กำลังใจหน่อยค่ะขอแบบเข้มข้นสักนิดหนึ่ง
เขารักแกนะสู้นะทำเต็มที่

เราจะได้มีความสุขมากกว่านี้ค่ะ

ต้องการเงินทุนสะสมจากรายการของเรา

ไปทำมุ้งลวดค่ะ แล้วก็ใช้หนี้ให้แม่ค่ะมุ้งลวด

แปดหมื่นบาทนะครับก็จะต้องไปให้ถึงยกที่หกให้ได้
นะครับตอนนี้มายกที่สามกันก่อนนะครับ
ยกที่สามนะครับเงินทุนสะสมมูลค่าสามหมื่นบาท
อินโทรยกที่สามของเบนส์มาเลยครับ

นี่แหละครับอินโทรเพลงยกที่สามของเบนส์นะครับ
เป็นไงคะคุณเบ้น ก็เหมือนจะร้องได้นะคะ
ค่ะเพี้ยนนี่คือเสียงหรือว่าเนื้อที่มันเพี้ยน
เสียงค่ะอ่าถ้าเสียงเพี้ยนไม่เป็นไรเลย
ไม่เป็นไรเลยค่ะอยากให้เนื้อถูกต้อง นะครับ
ขอแค่เนื้อเพลงเท่านั้น เองนะครับแต่ถ้ายังไม่มั่นใจนะครับเราก็มีตัวช่วยให้นะครับเพราะตอนนี้ยังไม่ได้ใช้กันเลยทั้งสองท่านนะครับสามตัวช่วยตลอดการชิงล้านของคุณเบนซ์กับคุณยุ้ย ค่ะ
ในยกที่สามนี้จะใช้หรือไม่ใช้ครับ ไม่ใช้ค่ะ ใช้ ไม่ใช้ครับ ขอให้โชคดีนะครับเบนซ์นะครับยกที่สามนะครับเงินทุนสะสมมูลค่า สามหมื่น บาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อม
ร้องได้ให้ล้านยกที่สามเพลง มาครับ

คึดฮอดหลายหลายหัวใจให้โทรมาถาม
นับตั้งแต่อ้ายห่างมาไกลเพื่อหางานทำ
ซื้อบัตรเติมเงินประจำมือถือโทรตามทาง
ใจ งานหนักบ่อาย เจ้านายใจดีอยู่บ่

ค่าจ้างเคยขอได้ตามที่รอบ้างไหม
สู้งานนานเนิ่นเหงื่อแลกเงินฟังแล้วเห็นใจ
สุขภาพพารานามัยเป็นจังใดห่วงใยเหลือเกิน
ใช้บัตรเติมเงิน ให้กลายเป็นบัตรเติมใจ
โทรศัพท์มาซับ
ง่ายถามไทยให้พอเพลิดเพลิน
กินข้าวแซ่บบ่พักผ่อนเพียงพอหรืองานหนักเกิน
วอนอ้ายอย่าทำงานพลาน มุ่งทำเงินจนเกินกำลัง
กินข้าวแล้วยังอีกครั้งกับคำถามนี้
เป็นห่วงอีหลี คนดีที่ใจเฝ้าหวัง
เหตุงานสาย บัตรเติมใจน้องไกลหมดตัง
เอาไว้มื้อใดว่างว่างค่อยมานั่งกินข้าวนำกัน
กินข้าวละยัง อีกครั้งกับคำถามนี้
เป็นห่วงอีหลี คนดีที่ใจเฝ้าหวัง
เฮ็ดงานสาย บัตรเติมใจน้องใกล้หมดตัง
เอาไว้มื้อใดว่างว่างค่อยมานั่งกินข้าวนำ
เช่นเดิมเลยนะคะร้องด้วยความระมัดระวังนะคะ
ก็เป็นเพลงในยกที่สามของเบนส์นะครับ
ก็เท่ากับว่าตอนนี้ร้องครบกันแล้วทั้งสองท่าน
มีอีกครั้งที่คุณเบนส์มีสีหน้าเป็นกังวล
และออกปากมาเลยว่าหวั่นใจ
ส่วนทางน้องยุ้ยเองก็น่าเป็นห่วงไม่แพ้กัน
เจอเพลงเร็วแบบนี้ไปในครั้งที่แล้ว
ผลจะเป็นอย่างไรมาฟังกันเลยครับ
ยกที่สามนะครับเงินทุนสะสมมูลค่า สามหมื่น บาท
ยุ้ยกับเบ้นร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ

ลูกทุ่ง
ร้องได้ทั้งคู่แบบนี้ค่ะสะสมเงินรางวัลร่วมกันค่ะ
ยังไม่มีใครพลาดพลั้ง ยังไม่มีใครใช้ตัวช่วย

เพลงจะยากเย็นแค่ไหนนะครับทั้งคู่ก็ผ่านไปได้
ดีใจกันหรือยังคะเนี่ยเมื่อกี้

เป็นการดีใจที่แบบว่าเงียบกริบมากเลยนะคะ
โอ้โหเกมนี้ยิ่งเพลงลึกยิ่งเข้มข้นนะคะ
ในรอบนี้ใครจะเป็นคนร้องก่อน

งั้นเดี๋ยวส่งพี่เบ้นนะลงไปนั่งนะคะ

ยกที่สามไปแบบหายใจไม่ทั่วท้องทั้งคู่
ช่วงหน้าสองสาวจะต้องสู้กันต่อในยกที่สี่
ที่มีมูลค่าถึงสี่หมื่นบาทครับ
อยากบอกรักสักพันหมื่นแสนล้านครั้ง

มันเป็นท่อนกลืนน้ำลายผิดจังหวะค่ะ

มั่นใจว่า มั่นใจว่างับทันนะ ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน นักสู้

โดยเฉพาะยุ้ยเนี่ยมีเงินสะสมทุนสะสมของตัวเองอยู่แล้วในกระเป๋านะครับ

ไม่คิดว่าจะมาถึงขนาดนี้

ถ้าเกิดใครพลาดนี่สี่หมื่นเป็นของอีกฝ่ายเลยนะคะ

เงินทุนปลอบใจเนี่ยห้าพันบาท

คว้ากันไปให้ได้แล้วกันนะคะคนละหนึ่งล้านนะเป็นกำลังใจให้นะคะ ครับ
กันสักนิดหนึ่งเพื่อความผ่อนคลายเมื่อกี้เพิ่งดื่มด่ำชัยชนะมาเองนะคะเดี๋ยวจะไปกดดันอีกแล้วยุ้ยกับพี่บอมเนี่ยเห็นบอกว่า
สนิทกันมาก สนิทกันขนาดไหน? ค่ะ
สนิทกันมากเลยค่ะเพราะว่าตอนเด็กๆเขาเป็นคนดูแลค่ะ
เพราะว่าตื่นเช้ามาก็จะไม่เจอพ่อแม่แล้ว

พี่ก็จะคอยมาดูว่าน้องตื่นยัง

อยู่กับเขาตั้งแต่เด็กค่ะ

หนูสิบเจ็ดพี่ยี่สิบหกค่ะ

บางทีไม่มีใครอยู่เปิดประตูห้องไปดูน้องก่อนว่าน้องอยู่ไหม

แล้วในส่วนของบอมเนี่ยเขามีตรงไหนที่น่าเป็นห่วงที่สุดสำหรับยุ้ย
ก็นี่แหละค่ะเรื่องเดินไปนู่นไปนี่ไม่ไม่ค่อยบอกครอบครัวค่ะ
อยากบอกอะไรพี่ชายบ้างคะ?
รักอะค่ะ รักแต่ว่าหนูไม่ค่อยกล้าพูดกับเขา
รักนะ รู้เรื่องว่ะ อืม
พี่บอมรักยุ้ยไหมพี่บอม
เปล่าตะโกนดังให้ยุ้ยรู้เลย

คุณนี่คุณดาวขำมินใช่ไหมเนี่ย

อ้าวนึก ว่าใคร มาด้อมด้อมมองมองแถวเวที ใช่ใช่ ไหมฮะน่ะ
ที่แท้ก็คุณดาวขำมินนั่นเองครับ
แล้วคุณดาวแกแวะมาทำอะไรกันล่ะครับเนี่ย
มีเรื่องราวชีวิตอะไรไหมฮะสมัครมาในรายการไหมฮะ
มีมีครับแต่ว่าเป็นเรื่องเศร้าเรื่องเศร้าใช่ไหมครับ
รายการเราต้องการแบบเรื่องแบบคนสู้ชีวิตฮะครับ
ครับก็ตอนนี้คือผมเครียดแล้วก็เศร้า

คือ เอ่อแมวคลอดลูกแล้วไม่สามารถเลี้ยงดูเขาได้ให้เขา ฟังเรารู้เรื่อง

ทำไมเราไม่พาเขาไปทำหมันล่ะฮะพี่ดาว
ผมไปแล้วหมอเขาบอกให้ทำจากขมก่อนว่า
ตอนนี้คือ ภรรยาท้อง
ตอนนี้ผมสับสนว่าผมต้องรับผิดชอบใครก่อน

ตอนนั้นผมก็ไม่ทราบว่าผมหลับอยู่

แต่ว่าผมจะร้องได้ตอนไหนครับ

ไม่ใช่อยู่ดีจะเดินมาร้องก็เดินมาร้องได้เลย

มีบ้านเผาบ้านมีรถเผารถ

มาเลยเดี๋ยวให้ได้มาเลย
บ้านใกล้แล้วฮะวันเสียบปลั๊กผิด
ก็ขอให้ รายการเจริญรุ่งเรืองมีอะไรแปลกใหม่มาเรื่อย

และแจ้งข่าวดีเท่านั้นจริงครับ
ส่วนถ้าอยากจะมาร้องในรายการ
ต้องกลับไปสมัครมาก่อนนะครับคุณดาว
ตอนนี้มาเริ่มยกที่สี่เป็นคนแรก

เงินทุนสะสมมูลค่า สี่หมื่น บาท
อินโทรยกที่สี่ ของยุ้ยมาเลยครับ

อมยิ้มอันนี้คืออมยิ้มยากหรืออมยิ้มง่ายคะ
แม่เพิ่งเปิดฟังเมื่อวานเองค่ะ

แต่นี่คือความโชคดีที่คุณแม่ดันเปิดพอดี

เหรอพอดี ครับฟังอินโทรไปแล้วนะครับโชคดีจังเลยคุณแม่
เรามีตัวช่วยให้สามตัวช่วยตลอดการชิงล้านของคุณยุ้ย
ในยกที่สี่นี้จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

คุณแม่เองก็เชียร์ไม่ให้ใช้นะคะยุ้ยเองก็ แบบเหมือนลังเลนิดๆแต่สุดท้ายก็ตัดสินใจไม่ใช้ นะฮะ

เดี๋ยวแม่เป็นกำลังใจให้หนูขอให้หนูสู้ให้เต็มที่ตั้งสติให้ดีสู้ๆ
เอาละ พร้อมนะครับ

ยกที่สี่นะครับเงินทุนสะสมมูลค่าสี่หมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน
ยกที่สี่เพลงมาครับ
ไม่มีเธอจะให้

เธอ
บอกคำรักสักครั้งก็ซึ้งเสมอ
รักมีให้เธอให้แต่เธอคนเดียว
โปรดอย่าแบ่งใจเธอไปบอกรักกับใคร
โปรดอย่าใจร้ายกับคนที่มีรักเดียว
แค่เธอ คงเหลือครึ่งเสียว
เพราะเธอคนเดียวคืออีกเสียวของหัวใจ
อยากบอกรักสักพันหมื่นแสนล้านคำ
บอกตอกย้ำซ้ำๆว่ารักแค่เธอ
ไม่เคยบอกใครใจให้บอกไปแค่เธอ
ว่ารักเสมอรักเธอคนเดียว
ไม่มีเธอจะให้บอกรักกับใคร
ขาดเธอไปดอกไม้คงเหงาเศร้าเหี่ยว
แค่เธอไกลดวงใจสุดเหงาเปล่าเปลี่ยว
เพราะเธอคนเดียวคือความหมายของหัวใจ
อยากบอกรักสักพันหมื่นแสนล้านครั้ง
บอกตอกย้ำซ้ำๆว่ารักแค่เธอ
ไม่เคยบอกใครใจให้บอกไปแค่เธอ
ว่ารักเสมอ
รักเธอคนเดียว
อยากบอกรักสักพันหมื่นแสนล้านคำ
บอกตอกย้ำซ้ำว่ารักแค่เธอ
ไม่เคยบอกใครใจให้บอกไปแค่เธอ
ว่ารักเสมอรักเธอคนเดี
ยว
มีเธอจะให้บอกรักกับใคร
ขาดเธอไปดอกไม้คงเหงาเศร้าหี
แค่เธอไกลใจฉันสุดเหงาเปล่าเปลี่
เพราะเธอคนเดียวคือความหมายของหัวใจ
อยากบอกรักสักพันหมื่นแสนล้านคำ
บอกตอกย้ำซ้ำๆว่ารักแค่เธอ
ไม่เคยบอกใครใจให้บอกไปแค่เธอ
ว่ารักเสมอรักเธอคนเดียว
แล้วร้องต่อเนี่ยถ้าเป็นเนื้อถูกต้องถือว่าร้องถูกนะครับ
ตอนนี้ไม่รู้ผลเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวไปเช็คกันแบบละเอียดเลยนะคะ

ใจหายแวบเลยคุณแม่เป็นไงคะคุณแม่

บางทีเขาร้องเพลงเขาชอบอย่างนี้แหละเหมือนแอบกลืนน้ำลายอย่างเงี้ย

ระหว่างร้องมีผิดจังหวะ
ก็ยังฝืนไปจนจบเพลงแต่จะงับเนื้อร้องทันหรือไม่
คงต้องตรวจกันละเอียดยิบเลยครับช่วงหน้าเป็นคุณเบนซ์ที่จะขึ้นมาทำหน้าที่ครับ
เพลงนี้เป็นไงคะคุณเบ้น ยากค่ะ ยาก เอาแล้วเอาแล้ว
โยนทิ่มให้มาสะได้จ้าใจน้องดวงนี้
ร้อง ได้เพียงหนึ่งคนครับ ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน นักสู้ชิงล้าน
เป็นไงบ้างคุณเบ้นใจฝ่อไหม?
ค่ะใจเต้นแทนน้องเลยค่ะ ค่ะ
แล้วเราล่ะจะมีผลกับเพลงต่อไปของเราไหมคะที่กำลังจะร้อง

มาเข้าสู่โหมดการแข่งขันกันต่อเลยนะครับ
เราจะได้ผ่านยกที่สี่ในวันนี้ด้วยกันเลย
ขอให้โชคดีนะครับมีสติเยอะนะครับผม
ยกที่สี่นะครับเงินทุนสะสมมูลค่าสี่หมื่นบาท
อินโทรยกที่สี่ของเบนส์มาเลยครับ

เอาล่ะเป็นตาของคุณเบ้นบ้างนะคะ

นะคะเพลงนี้เป็นไงคะคุณเบ้น

ถ้ายากนะครับก็น่าจะถึงเวลาหรือยังนะครับ
ที่จะต้องใช้ตัวช่วยที่เรามีให้สามตัวช่วย
แล้วในยกที่สี่นี้นะครับเบนส์ครับ
จะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ใช้นะครับ

ตัวช่วยสามแผ่นป้ายนะครับ
แผ่นที่หนึ่ง สอง สามแผ่นไหนครับ

ตัวช่วยแผ่นที่สองนะครับก็คือ

เดี๋ยวไปดูนะคะว่าจะไปเจอกับเพลงอะไรนะคะ

ได้ค่ะเพราะหนูชอบร้องเล่นโอเค เข้าทาง

ตกลงใช้เพลงนี้ โยนใจให้หมากินของคุณตั๊กกะแตนชนระดานะครับ

ยกที่สี่นะครับเงินทุนสะสมมูลค่าสี่หมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านยกที่สี่เพลง มาครับ

ฮักกันมาตั้งโดน บ่คิดหลูโตนน้องแน่บ่อ้าย
เขี่ยถิ้มปานขี้ไก่จบง่ายแท้น้อ
ความดีที่เคยสร้างมา อ้ายเคยเห็นค่าแน่บ่น้อ
หรือเห็นน้องเป็นแค่ไม้ลำปอหักไว้อ้อยไฟ
เห็นว่าฮักหลายก็อย่าทำร้ายกันไปได้
ฟอแฟนบ่แม่นคอควาย หยุดทำร้ายหัวใจน้องสา
โยนทิ่มให้มาสะได้จ้าใจน้องดวงนี้
น้องมันเป็นคนบ่ดี บ่ดีที่ฮักอ้ายหลาย
ไปกับเขาสา อ้ายฮักเขาสิล้มสิตาย
ปล่อยน้องคือจังบั้งไฟ จุดแล้วสิไปสิต
หลายก็อย่าทำร้ายกัน
จ้าใจน้องดวงนี้ น้องมันเป็นคนบ่ดี
บ่ดีที่ฮักอ้ายหลายไปกับเขาสา
อ้ายฮักเขาสิล้มสิตาย ปล่อยน้องคือจั่งบั้งไฟ
จุดแล้วสิไปสิตกกะสา
ย้อนทิ่มให้มาสะได้จ้าใจน้องดวงนี้
น้องมันเป็นคนบ่ดี บ่ดีที่ฮักอ้ายหลาย
ไปกับเขาสา อ้ายฮักเขาสิล้มสิตาย
ปล่อยน้องคือจั่งบั้งไฟ จุดแล้วสิไปสิตกกะซา
น้องแค่คนผ่านทาง
บ่มีอิหยังให้อ้ายต้องฮัก เป็นได้แค่คนรู้จัก
เลื่อนเป็นคนฮักบ่ได้ดอกนา ปล่อยน้องคือจั่งบั้งไฟ
จบแล้วสิไป สิตก กะสร้าง
แม่ ถือว่าอยู่ในโซนสบายใจนะคะ ครับ
ร้องแบบว่าชิวมากเลย เชิญเลยครับ เชิญน้องยุ้ยบนเวทีค่ะ
ยกที่สี่นะครับร้องกันเรียบร้อยไปแล้วทั้งสองท่านเลยนะครับ
ก็เหมือนเดิมนะครับก็ขอโวยพรให้ผ่านไปได้ทั้งสองท่าน
จะได้ไปสู่ยกที่ห้านะครับซึ่งยกที่ห้านี้จะกระโดดไป

ยกที่สี่นะครับเงินทุนสะสมมูลค่าสี่หมื่นบาท
ยุ้ยและเบ้นร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ได้ได้ได้ได้
ยกที่สี่นะครับเงินทุนสะสมมูลค่าสี่หมื่นบาท
ยุ้ย เบน ร้อง
ร้อง ได้เพียงหนึ่งคนครับ
เอาละครับการประชันเนื้อเพลงของสองสาวคงต้องยุติลงที่ยกนี้
แต่จะเป็นน้องยุ้ยแชมป์เก่าของเราหรือคุณเบนซ์ผู้ท้าชิง
ใครจะได้อยู่บนเวทีนี้ต่อไปกันครับ

ผู้ที่ร้องได้นะครับ

วันนี้เบ้นรับไปเลยนะครับสี่หมื่นบาทครับ
ส่วนคุณยุ้ยนะคะร้องผิดนะคะรับเงินทุนปลอบใจ ห้าพัน บาทค่ะ
แล้วก็บวกกับเงินทุนที่ชิงได้ในครั้งก่อนนะคะ หนึ่งหมื่น บาทค่ะ
วันนี้คุณยุ้ยรับเงินกลับบ้านไป หนึ่งหมื่นห้าพัน
บาท หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนี้นะคะ ไม่รวมค่ารถนะคะค่ารถเนี่ยทางรายการออกให้ด้วยนะคะ
ค่าที่พักด้วยค่าอาหารด้วยนะคะทางรายการออกให้
เพราะฉะนั้นหนึ่งหมื่นห้าพันบาทเนี่ยเป็นของน้องยุ้ยเบ็ดเสร็จเลยค่ะเอาไปเลยค่ะ

แล้วเราเป็นไงยอมรับในความผิดพลาดของเรา
ว่าได้กลับบ้านไม่น้อยนะคะหมื่นห้านี้ไม่รวมค่ารถนะ
อายุยังน้อยยังมีโอกาสได้ต่อสู้กับชีวิตข้างหน้าอีกเยอะแยะ
ขอเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวน้องยุ้ยนะครับ
ส่วนเบ้นตอนนี้ได้ติดมุ้งลวดแล้วแน่นอนนะครับที่บ้าน

ต้องคอยมาติดตามนะครับก็มาเชียร์การแข่งขันที่สนุกสนานกันแบบนี้นะครับ
แห่งนี้วันเสาร์และวันอาทิตย์ทั้งสองวันเลยครับ

คุณผู้ชมค่ะจบจากรายการของเรานะคะไม่ต้องย้ายช่องไปไหนค่ะ
วันนี้พวกเราทุกคนขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แชมป์เก่าของเราจำต้องจบเส้นทางชิงเงินเพียงเท่านี้
แต่ลีลาการร้องและความกระตันอยู่ของน้องยุ้ย
จะเป็นที่จดจำของพวกเรา
วันนี้รับเงินกลับบ้านไป หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
ส่วนครั้งหน้าผู้ที่จะมาชิงเงินล้านกับคุณเบนส์
จะเป็นใครนั้นห้ามพลาดเด็ดขาดครับ
อันนี้ถือว่าเป็นชุดเปิดวงเลยไหมคะ ใช่ครับ
ตอนนี้สามีเราจิตไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเลย

อันนี้ไม่ได้บอกอันนี้ข่มขู่และคุกคาม
ไปเต้นงานแล้วเจองานแปลกบ้างไหม

ให้ผมแล้วกันนะครับ นี่ไง บ่
กล้าบอกครู แต่หนูกล้าบอกอาย
มาจะกล่าวบทไป ถึงหัวใจ ผู้ชายคนนี้
ร้อง ได้เพียงคนเดียวครับ
ชมคลิปย้อนหลังได้ทาง YouTube ไทยรัฐ รับการแจ้งเตือน กด subscribe และกดกระดิ่ง